มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเย่

ยังไม่หมดเลยดิฉันเกลียดช่วงของกินมาก

กลับมาในช่วงนี้จะพาไปทานไอติม

โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมที่จะพาไปร้านนี้เป็นไอศครีมบุฟ

โอ้โหทานกันให้แบบไม่อั้นเลยทีเดียว
ทานให้ยับค่ะให้พังค่ะ

นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอายุทยานั่นเอง

ที่มีเจ้าเดียวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้

รถขายไอศครีมสีสันสดใส
ตระเวนบริการลูกค้าในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา

แต่เริ่มมีความคิดสร้างสรรค์เมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง
ตกแต่งรถใหม่สร้างสไตล์การขายเป็นของตัวเอง
ขายดิบขายดีหมดไอศครีมวันละสองถังกันเลยทีเดียว
ตอนแรกนะคะลุงก็ขายไอศครีมแบบปกตินะ
ปกติธรรมดามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเคาะกระดิ่งแกงแกงแกง
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไงในเมืองอยุธยาเราเนี่ย
จะให้มีไอศกรีมที่ไม่เหมือนใครโดดเด่นนะ
ก็เลยคิดว่าลองคุยกับป้าแต่งตัวแล้ว

ทำดูก็โอ้โหโอเคเลยครับ

ดีมากเลยออกมาวันแรกนี่ก็

พอมาขายแล้วลูกค้าเยอะตักเครื่องไม่ทัน

ตักเองยิ่งลูกค้ายิ่งถูกใจมาก
พ่อค้าใส่สูตรลอเหลาเอาการ
แม่ค้าแต่งชุดไทยงามหยด

ที่สำคัญทำให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น
และมีความสุขกับการทำงานครับ

ที่แรกวันแรกก็อาจจะเขินหน่อย

ก็มันเกิดมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ไอศครีมทำเองลองผิดลองถูกอยู่หลายปี

ส่วนเครื่องเคียงก็ทำเองทุกอย่าง
จะได้มั่นใจว่าสดใหม่สะอาด

ถูกใจลูกค้ามากๆครับ

ก็รสชาติอร่อยครับแล้วก็ไม่แพงด้วย

ส่วนใหญ่นะกินไอติมล้วนเลยครับ

ก็ไอติมมันรสชาติดีครับครับ

ก็ทั้งไอติมทั้งเครื่อง

แล้วคนขายที่เห็นแต่งชุดแบบนี้เป็นยังไงบ้าง?

ลูกค้าการันตีแบบนี้รับประกันความอร่อย

ยังส่งตามงานต่างๆด้วยครับ
ฮัลโหลครับกำพลไอศครีมครับ
ส่งงานกี่โมงครับส่งกี่โมง

ครับครับก่อนก่อนเที่ยงนะครับ
ตอนเที่ยงก็คือเลี้ยงเพลนะครับ

มีให้ครับ มีข้าวเหนียวถั่วนมถ้วยช้อนแถมให้ครบครับ

โทรศัพท์นี้ท่านได้แต่ใดมา
ช่างสรรหาของแปลกดีจริงเลยครับ
แต่ที่แน่ๆ ลูกค้าสั่งไปในงานบุญ

เลื่อนยศตำแหน่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่

ไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว
ก็ต้องขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดีๆแบบนี้

ให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปนะครับ

หน้าตาน่าทานน่าอร่อยด้วย

คนขายแต่งตัวสุภาพที่สุด
เนี๊ยบมากใส่สูตรผูกไทย

แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพง
ทานได้แบบตักเท่าไหร่เท่านั้น

มาไปกันที่จังหวัดพิศนุโลกกันบ้าง
สำหรับโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง

ปฏิญาณตนต่างแต่ว่าโรงเรียนนี้

เขาบอกว่าเป็นการกล่อมกล่าวจิตใจ
ก่อนที่จะเข้าเรียนจะได้มีความสุขสนุกสนานค่ะ

อันนี้คนนำใช่ไหม ใช่
ครูและนักเรียนค่ะโรงเรียนวัดอรัญยิกถนนพญาเสือ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
รวมทั้งหมดสามร้อยคนนะคะร่วมกันรำไทยหน้าเสาทง
หลังเข้าแถวเคารพทงชาติและสวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว
นายวุฒิปัญญาบุญผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอรัญยิกเปิดเผยว่า
กิจกรรมหน้าเสาทงเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวงล้อเด็กดี
ที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิศนุโลกเขตหนึ่งจัดขึ้น
เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความเป็นชาติไทยและวิถีชีวิต
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะ
เริ่มตั้งแต่นักเรียนก้าวเท้าเข้าสู่รั้วโรงเรียนจนถึงเลิกเรียนเลย
เช่นการทักทายด้วยการไหว้การเดินกิจกรรมหน้าเสาทง
ซึ่งกิจกรรมต่างเหล่านี้ต้องอาศัยการฝึกฝนเป็นประจำ
ทำซ้ำจนกลายเป็นวิถีชีวิตนั่นเองค่ะ

นอกจากการเคารพทงชาติแล้วก็การไหว้พระสวดมนต์แล้วนะคะ
โรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมการไหว้ครูมวยด้วย
ไม่ใช่แค่รำไทยอย่างเดียวนะมีการไหว้ครูมวยด้วย
การสอนปัญจศีระด้วยแล้วก็การรำไทยค่ะสลับสับเปลี่ยนกันไป
โดยการรำไทยนะคะจะจัดทุกวันอังคาร
มีคุณครูหน้าตสินแล้วก็ครูที่มีความสามารถด้านการรำวงมาตรฐาน
มาเป็นต้นแบบให้กับนักเรียนได้มีการหัดรำไทย
ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น
ซึ่งนี่แหละค่ะนักเรียนทั่วทั้งหน้าเสาทงเลยนะคะ
ก็จะได้เรียนการรำท่าต่าง
ไม่ว่าจะเป็นท่าสอดสร้อยมาลาชักแป้งผัดหน้ารำยั่วรำสาย

เพลงรำวงมาตรฐานคุณ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอรัญยิกบอกว่า
กิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะมีส่วนช่วยปรับพฤติกรรมเด็ก
โดยเห็นผลได้ชัดเจนก็คือเด็กใจเย็นลงค่ะ

ในอนาคตนะคะจะพัฒนาการสอนรำไทยแบบอื่นๆเพิ่มไปอีกด้วยของทางภาคเหนือนั่นเอง
เพื่อเสริมสร้างการจัดการเรียนการสอนได้ดีอีกทางหนึ่งเลย

ที่ทำให้เด็กน้องหนูเนี่ยนะ
ได้รำแล้วก็ได้มีการพัฒนาด้านจิตใจด้วย

นี่รำเพื่อพัฒนาจิตใจ
ใช่ค่ะ จะลงจิตใจ
เด็กรุ่นใหม่เราต้องสนใจศิลปะวัฒนธรรมไทย
อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ

ส่วนช่วงนี้ตลอดข่าวหมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชม
มาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าเวลา บ่ายสองจนถึงบ่ายสาม

สวัสดีค่ะ